ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเจ้าของรถบอกโอ้โหงงอยู่เหมือนกัน
ค่ะนะแต่ก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เยอะทีเดียวแล้วครับ
เธอกำลังถอยรถนะที่หน้าออฟฟิศแถวถนนรัชดาพิเศษ
ก็กำลังถอยอยู่เนี่ยกำลังจะเข้าทรงเข้าซองอะไรก็ว่าไป
อยู่ดีมีวินจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่ง

ขี่รถมาเหมือนกับเหม่อชนปึ้งเลยนะ
หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อเนี่ยท่านผู้ชมไปดูนะฮะ
อุ้ย
ไปแจ้งความที่ที่สอนอได้ ที่สอนอนะครับ ได้ค่ะได้ค่ะสักครู่นะคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จ้า ไปที่สอนอนะครับ

ค่ะ อยากอยากลองของ

ก็ลองของได้ของไงครับ ฮะ

ลงของได้ของไม่ใช่ฟังผมก่อนครับ
เนี่ยผมผิดไปคุยกันที่สอนอ
ผมจะจ่ายตังค์ผมจะโทรเรียกแม่ผมให้แม่ผมเอาเงินมา

ผมลูกผู้ชายพี่ถ่ายไว้เลยคลิปอะ

ผมบอกให้ไปคุยที่สอนอพี่ไม่ไปอะ

ซอยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปเจอเต็นท์
เดินไปซ้ายมือบ้านเปิด

ใครขับเออกูเดิน
อ้าวพี่เป็นอะไรคะเนี่ย

เอ้าอะไรเนี่ยคืออะไรคะเนี่ย

เดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวกูคุยกับตำรวจให้ดูด้วย

อ่อนนะกับ มึงโทรเรียกตำรวจมาเลยไอ้จะมารุมกูเดี๋ยวกูจัดให้แทงตายทุกตัวมึงรู้

แล้วเขาก็จากไปแบบงง

คือเธอกำลังถอยรถที่หน้าออฟฟิศนะครับ

ใช่ค่ะคือตัวผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถ

เพราะว่าทางเจ้าของรถเขาบอกว่าขอขอให้รอประกันก่อน
อันนี้ก็ถูกต้องแล้วใช่ไหมเขาก็ต้องรอประกันก่อนใช่ไหมฮะ
คือเราต้องเบลอหน้าชายหนุ่มคนนี้เอาไว้
เพราะว่าเราตรวจสอบแล้วเขามีอาการทางจิตประสาทอยู่ด้วยนะครับ

รับยาจากโรงพยาบาลมาก็เลยต้องเบลอหน้าหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยพอเนี่ยถึงขั้นจากบอกชื่อสุเมธารู้จักสุภาพ

เขาก็บอกให้ไปเจอกันที่วิน

แล้วมีช่วงหนึ่งทางหญิงสาวเจ้าของคลิปบอกว่า

เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างจริงหรือเปล่า

พี่วินจอยอบอกเราก็ได้นะฮะ

แต่คงไม่มีหรอกเบอร์ศูนย์ แล้วป้ายก็เป็นป้ายขาว
จักรยานยนต์รับจ้างต้องป้ายเหลืองใช่ไหมฮะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับ เราสอบถามไปยังหญิงสาวผู้เสียหายนะครับ
เจ้าของรถเจ้าของคลิปนะครับคุณอภิชยานะฮะ
เธออายุยี่สิบห้าปีบอกว่าตอนนั้นกำลังถอยรถเข้าซองอยู่อยู่
อยู่วินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้ขี่เหม่อมา
ชนหน้ารถเธอตามคลิปกล้องหน้ารถนั่นแหละนะ
แล้วก็บอกเหมือนอย่างนั้นเลยจะไปโรงพักบ้างไปเจอที่วินบ้างอะไรบ้าง
สุดท้ายเนี่ยพอลงไปคุยกันเนี่ยมันเหมือนมันพีคขึ้นเรื่อย
มีข่มขู่มีเกรี้ยวกราดมีอะไรต่างนานา
เธอก็เลยไปเรียกพี่รอปภที่ออฟฟิศเนี่ยให้มาช่วยนะครับ
ผู้ชายคนนี้ไม่หยุดอารวาสหยิบกันไกลออกมาจากกระเป๋าเสื้อด้วยนะ
ที่มาข่มขู่นะฮะ ถอยเข้ามาในพื้นที่ของ เข้าซองเสร็จแล้วค่ะเราไม่ได้อยู่กลางถนนด้วยอยู่ดีเขาเหม่อแล้วก็มาชนเราปึ้มพอมาพูดว่าอยากลองของเงี้ยก็คือทำอะไรไม่ถูกจริงค่ะถ้ามาคนเดียววันนั้นก็คือเขาเห็นหนูอัดคลิปอะค่ะเขาก็เลยประกาศกล้าวเลยว่าเขาชื่ออะไรเบอร์โทร
เบอร์อะไรที่อยู่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพร้อมทั้งอย่างที่เห็นนะคะรู้จักคนนั้นคนนี้ไหม
แล้วก็ตรงดิ่งเข้ามาหาหนูคุณลุงรอพอก็เลยรีบห้ามไว้
ตอนเจอคุณตำรวจก็คือแบบพูดดีเป็นสุภาพเรียบร้อย
แบบอันนี้เลยอะค่ะคนละคนกับตรงนี้ที่จะเอากันไกลแทงพวกหนูอยู่เลย
นี่ฮะคือสุดท้ายบอกให้ไปเจออะไรกันที่วินใช่ไหม
น้องเขาเลยให้ตำรวจช่วยตามให้ตำรวจสนสุธิศาลตามไป
จนเจอตัวสุเมธาแล้วนะครับ สุเมธาอายุยี่สิบแปดปี
แล้วก็ไปตรวจค้นที่บ้านพักนี่ฮะช่วงที่คุมตัวมานะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วไปตรวจค้นที่บ้านพักเขาเนี่ยเจอกัญชาด้วยนะฮะ
มีกัญชาด้วยตรวจสอบประวัติเคยเข้ารับการบำบัดยาเสพติดมาแล้ว
ก็นำตัวไปสอบปากคำนะครับแล้วก็ส่งไปที่สำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวต้องไปบำบัดก่อน นะส่วนเรื่องของขดงคดีรถไปเฉียวไปชนเขาเสียหายยังไงเนี่ย ค่ะ
ก็ว่ากันตามขั้นตอนต่อไป คุณแม่ของสุเมธานะคุณแม่อายุหกสิบเอ็ดแล้วนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริง
โดยเฉพาะกัญชาเนี่ยลูกชายยุ่งเกี่ยวมาโดยตลอด
ถึงขั้นมีอาการทางจิตประสาทไปเลย

หลังจากได้รับการบำบัดลูกชายก็หาย
ดูเหมือนหายปกตินะก็กลับมาใช้ชีวิตปกติอยู่ที่บ้าน
แต่ยังต้องไปรับยามากินตลอด
แต่ทีนี้ยามันหมดแล้วอาการเพิ่งกำเริบ
ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
แม่บอกว่าความจริงก็วางแผนว่า
เดี๋ยวจะพาลูกชายเนี่ยไปพบหมอในเช้าวันนี้นี่แหละ
แต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุขึ้นซะก่อน
แต่เดิมมาเนี่ยรักษาแล้วแต่ว่าเขาขาดยาไป
ช่วงที่แม่ติดโควิดเนี่ยแล้วแม่ก็ไม่มีเวลาไปเอายาให้เขา
แล้วเขาก็ติดแล้วเขาก็เลยขาดไป
แล้วอาการมันก็เลยกลับออกมาอีก

และจริงวันนี้เป็นวันที่แม่ตั้งใจอยู่แล้วว่า
แม่จะพาเขาไปหาหมอแม่จะพาเขาไปโรงพยาบาล
แต่แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นก่อน
คือหลายกรณีที่เราจะเจอลักษณะแบบขาดยาเนี่ยนะ

ว่าจะไปจะไปหรือว่าบางคนมียาแต่ก็ไม่กิน
มันก็จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ
ทีนี้เรื่องของอยู่วินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยนะฮะ
ผู้ชมครับที่ปากซอยลาดพร้าวสามสิบสี่ที่สุเมธาเขาบอกเนี่ย
เราก็ไปถามพี่ที่อยู่ที่วินค่ะนะ
เขาบอกว่าคือสุเมธานี่ก็รู้จักนะ
แต่ไม่เคยเห็นมีพฤติกรรมแบบในคลิปที่เกิดขึ้นมาก่อนเลย
ปกติก็ดูเป็นคนอัธยาศัยดีพูดจาเพราะ
คาดว่าอาจจะเหมือนที่คุณแม่เขาบอก
เพราะว่าเขาต้องกินยาเป็นประจำคงจะขาดยา
ส่วนเรื่องเสื้อวินเบอร์ศูนย์นี่ไม่รู้เขาไปเอามาจากไหนนะ

แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าขี่วินเดียวกันหรือเปล่า
อาจจะเคยขี่แล้วก็เลิกไปตอนบำบัดอะไรหรือเปล่า

เพราะเสื้อวินพวกนี้เนี่ยเขาจะขึ้นอยู่กับสำนักงานเขตในพื้นที่ใช่ไหม

แต่ทางคดีเนี่ยสนสุธิศาลแจ้งข้อหากับสุเมธาก็คือ
แล้วก็เรื่องของมีกัญชาไว้ในครอบครอง

ขี่วินหรือไม่ขี่วินก็น่ากลัวทั้งคู่นะคะ
ถ้ายังขี่อยู่โอ้โหไม่รู้วันดีคืนดีคลุมคลั่งขึ้นมา

ถ้าไม่ได้ขี่แล้วไปแอบอ้างเอาเสื้อมาใส่อะไรอย่างนี้